มาดูคดีของท่านชายกำมะลอกันบ้างนะครับ ท่านชายออฟนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด
ก็แถลงข่าวครับเพราะว่าสามารถจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการได้เบื้องต้นคือ ยี่สิบเอ็ด คน
มีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ เพราะว่าแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงแสวงหาผลประโยชน์
แถลงข่าวเสร็จแล้วก็ส่งตัวให้กับตำรวจภูธรลานสการนครศรีธรรมราช
และจะขยายผลเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะครับ
โดยพลตรีธีรชัดจินดาเงินครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด
กองทัพภาคที่สี่พลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มขบวนการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
พร้อมกับเอกสารที่ปลอมแปลงหลายรายการนะครับ
โดยทหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ควบคุมตัวนายไกรศรีจันทรปัญญาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
นายไกรศรีเนี่ยเป็นคนที่อ้างตัวว่าเป็นท่านชายออฟ

แล้วก็ควบคุมตัวนายพิษนุอ่ำวงศาอายุ หกสิบห้า ปี

โดยสามารถควบคุมตัวได้ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งของอำเภอลานสกา
พร้อมทั้งจับกลุ่มพวกในเครือข่ายเดียวกันอีก สิบเก้า คน
เมื่อคืนวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่กำลังรวมตัวกันทำกิจกรรม
หัวหน้าเครือข่ายถูกเรียกว่าท่านชายออฟคนนี้นะครับ
ก็เข้าไปทำกิจกรรมสร้างเครือข่ายในนามหน่วยพิทักษ์ความปลอดภัยเฉพาะกิจ
แล้วก็มีชาวบ้านหลายต่อหลายจังหวัดครับคุณผู้ชมที่หลงเชื่อ
ก็เข้าร่วมเป็นเครือข่ายเพื่อเป็นกองกำลังคอยอารักขาเชื้อพระวงศ์
เพียงแค่สามัญชนคนธรรมดาไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์หรือเป็นทหารแต่อย่างใด
เป็นแค่เพียงหมอนวดแผนไทยเท่านั้น
แต่ว่าเคยผ่านการอบรมหลักสูตรหน่วยจู่โจมเมื่อหลายสิบปีก่อน
ผู้ต้องหาทั้งหมดครับจะถูกส่งต่อให้กับตำรวจภูทรลานสกา

เพื่อดำเนินคดีตามความผิดมาตรา ร้อยสิบสอง

ยังมีการสืบสวนขยายผลติดตามเครือข่ายนี้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งผู้ที่ถูกหลอกลวงสามารถแจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลานะครับ